ท่านผู้ชมครับคดีรักสามเศร้าที่เกิดขึ้น
ผู้ชายสองคนดวนปืนกันเกี่ยวกับความรักไม่สมหวังกับหญิงสาววัยยี่สิบปีคนหนึ่ง
เสียชีวิตไปหนึ่งเจ็บไปหนึ่ง
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นช่วงเวลาที่เกิดเหตุที่เมื่อวานเราก็ฟังไปแล้วนะครับ
จากมุมของชาวบ้านหรือว่าคนที่ก่อเหตุที่บอกเนี่ย
นี่ปากซอยปากน้ำฝั่งเหนือสิบสามเขตตลิ่งชันกรุงเทพนะครับ
นี่ฮะช่วงจังหวะนี้นะครับนายสันตินิ่มเต็มอายุ๔๓
นายสันตินี้เสื้อสีเหลืองนะฮะขี่จักรยานยนต์ผ่านไปผ่านวินจอยอที่ปากซอย
แล้วกลับมาแล้วมารัวยิงใส่นายสุชาติ
นายสุชาติศรีกษิกรหรือว่านายหยิกอายุห้าสิบหกที่เป็นผู้ต้องหา

คือถ้าฟังจากที่เขาเล่ากันมารอบแรกก็คือว่า
นาย นายสันติเนี่ย ไปยิงนายสุชาติก่อน นายสันติ ขี่รถผ่านซอย

สุชาติก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปเอาปืนแล้วมาไล่ยิงนายสันติอีกทีหนึ่ง
ตรงจุดนี้นี่แหละที่เป็นหลักฐาน ค่ะ
ว่านายสันติเนี่ย ขี่จักรยานยนต์ผ่านวินปากซอยไป
แล้วกลับรถมารัวยิงใส่นายสุชาติที่นั่งอยู่ที่วิน

นายสันติก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปหลังจากยิงเขานะครับ
จังหวะนี้ นายสุชาติ จะถูกยิงถากศีรษะไปนะครับ
คือนายสุชาตินี่ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามนายสันติไปด้วยนะครับ

เขาจะขี่จักรยานยนต์ไล่ตามไปนะครับ
ก็ไล่ตามไปยิงนายสันติตรงจุด
ปากซอยปากน้ำกระโจมทองเจ็ด
แล้วนายสันติก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
เราทราบข้อมูลจากชาวบ้านคนหนึ่งนะครับบอกว่าจุดหน้าวินจอยอในกล้องวงจรปิด เป็นจุดที่สองนะที่คู่กรณีเขามีปัญหากันจุด แรกเนี่ยเป็นหน้าร้านอาหารร้านหนึ่งที่ชกต่อยกันมาก่อน ค่ะ

ชาวบ้านตะโกนห้ามแล้วแล้วก็เห็นว่านายสุชาติเนี่ยจะเอามีดแทงนายสันติก่อนด้วย

ตอนนั้นนายสันติก็เลยขี่จักรยานยนต์ออกไปก่อน จากนั้นก็ไปยิงเขาที่หน้าวินจอยอ

เขาก็เลยไล่ไปแล้วก็ไปยิงจนนายสันติเนี่ยเสียชีวิต

เขาต่อยกันตรงนี้เขาก็แยกกันไปแต่ผมก็ไม่รู้แล้วแต่เขาก็ไปยิงกันตรงนู้น
เถียงถามว่าอะไรเนี่ยเรื่องเมียอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเขาว่า ผลักกันจะต่อยแล้วแค่นั้นเขาห้าม

ไม่นานนะแค่สองสามนาทีก็ไปก็แยกกันแล้ว
เพราะฉะนั้นในมุมที่นายสุชาติบอกว่าก็เขามายิงผมก่อนเนี่ยชาวบ้านบอกว่าคุณก็จะไปแทงเขาก่อนเหมือนกันแหละนะฮะ
ส่วนหญิงสาววัยยี่สิบปีที่เป็นอดีตแฟนสาวของนายสุชาตินะครับยอมรับว่าเคยบอกเลิกกับนายสุชาติมือยิงแล้วแล้วก็มาคบหาอยู่กับผู้ตายคือนายสันติ
แต่ถูกตามลาวีตลอดนะถูกส่งข้อความข่มขู่หากไม่กลับมาคืนดีนะครับวันนี้เธอก็ไปร่วมงานศพนายสันติแฟนหนุ่มคนใหม่นะฮะที่วัดพรหมสุวรรณสามัคคีเขตบางแคนะครับจะสวดสามคืนนะครับ
เธอบอกว่าตอนนี้หลายคนมองว่าเธอคือต้นเหตุของปัญหาต้นเหตุของเรื่องนะแต่ก็ขอบอกว่าหากใครไม่เจอแบบเธอคงไม่เข้าใจเหตุการณ์นี้คงจะเป็นตราบาปไปตลอดชีวิตนะครับ ส่วน การสวดศพต่างๆเนี่ยก็จะมีสามคืนนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ